อ่ามีอีกแล้วนะฮะไม่รู้ว่าไปเบียดไปปาดไปมีเรื่องกันมาตรงไหนอะ
แต่พอไปจอดอยู่กลางถนนที่นาจอมเทียนที่ชนบุรี
รถเก๋งกับรถตู้ แต่ทีเนี้ยฝ่ายคนขับรถเก๋งเนี่ย
หนุ่มรถเก่งคันนี้เนี่ยนะถึงขั้นชักปืนมาขู่กัน
ไม่ได้มาตัวเปล่าซะด้วย มาขู่โชเฟอร์รถตู้นะครับ
เดี๋ยวไปดูนะฮะคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
โอ้ โอ้เรียกตำรวจเลย
โอ๊ย
อ่านเร็ว

เขารถตู้เขาเลิกแล้ว

มึงยอมรับเถอะ
ไม่เข้า ไปเดี๋ยวตัดสายไฟมา
ตัดไฟมาอันตรายไหม
สาธารณะ ไม่สำนึกเถอะไอ้โง่ แก่ขนาดเนี้ยเป็นรุ่นพ่อกูได้นะมึงอะ ถ้ามึงทำกูมันทำกูกูด่ามึงขอ

ได้ยินแต่เสียงฝั่งรถเก๋งที่ก็ดูเดือดพอสมควรนะ

คือคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามีคนถ่ายได้ไว้หลายมุมนะฮะ

กรุงเทพมหานครไปขับปาดหน้ารถตู้แล้วลงมาเนี่ย
มาต่อว่าต่อขานเขาแล้วก็ชักปืนมาขู่ด้วยนะฮะ

ช่วงนี้คนถ่ายไว้ได้ถ่ายไว้ได้หลายมุมนะครับ
ผู้ที่ไปโพสต์ลงในสังคมออนไลน์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก่อนถึงแยกไฟแดงโค้งฮนุมานถนนนาจอมเทียนสายสอง
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
คาดว่าน่าจะขับรถแล้วก็คงจะกระทบกระทั่งกันมา
ที่คนขับรถเก๋งจะปาดหน้าแล้วก็ลงมา
เป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิป
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบดูรายละเอียดกันต่อนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เบียดจะปาดจะอะไรกันมาเนี่ย
คุณก็จอดรถลงมาแล้วเอาปืนมาขู่กันอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะคือไม่น่าจะมีใบอนุญาตพกพา
ให้ออกมาในที่สาธารณะแบบนี้แน่
แล้วทะบงทะเบียนรถคันนี้เนี่ยเขาเห็นหมดนะฮะ
โตโยต้าวีออสหมายเลขทะเบียน
ชพศหกเจ็ดเจ็ดศูนย์กรุงเทพมหานคร
ค่ะ อ่าเผื่อใครเป็น คนที่ขับรถในวันนี้เนี่ยถือปืนเนี่ย หรือเป็นเจ้าของรถแต่ผมไม่ได้ขับ
ยังไงก็ ลองติดต่อหาตำรวจเขาหน่อยนะฮะที่นาจอมเทียนชนบุรี
ไม่รู้ว่ามีใครไปแจ้งคงแจ้งความอะไรกันหรือยังนะ
เสื้อส้มโชเฟอร์รถตู้เขาไม่ตอบโต้เลยนะเป็นผมผมก็ไม่ตอบโต้นะ
โอ้โหถือมาขนาดนี้สีเงินวาวับเลย
แต่มันทำไม่ได้อย่างนี้ทำไม่ได้ผิดกฎหมายชัดเจน
ใช่ค่ะอารมณ์โกรธอาจจะบางตาแต่ที่แน่กล้องเห็นทุกมุมเลยนะคะ